มาดูเรื่องราวของลูกควายกำพร้าวัยสี่เดือนกันบ้างดีกว่า
ชีวิตของเขาน่าสงสารมากนะครับเพราะว่ากำพ้าจากแม่ควาย
ปรากฏว่าเจ้าของลูกควายตัวนี้ก็พยายามที่จะเอาลูกควายให้ไปอยู่กับแม่วัว
เพื่อได้จะคุ้นชินบอกว่าจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยกันดูแล
วัวจะได้มาดูแลลูกควายได้นะฮะทดแทนกัน
มีลักษณะคล้ายกันเนาะ นะครับ
อันนี้เป็นแม่ควายนะฮะที่ตายลงที่ล้มลงนะครับ
ก็ที่บ้านตาดหมู่เจ็ดตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ
แม่ควายเขากระหายน้ำวิ่งไปดื่มน้ำล้นแท้งบริเวณหอประปา
ถูกไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็ช็อตตายเมื่อสองวันก่อนนะครับ
เจ้าของควายบอกว่าคุณข่ายนะคุณข่ายเจ้าของควายคุณข่ายหานจิตนะครับ
บอกว่าสงสารลูกควายนะครับเพราะมีลูกควายวัยสี่เดือน
ธรรมดาเดินตามแม่ต๊อกไปแบบนี้
พอแม่ควายตายไปก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องเอาไปเลี้ยงรวมกับฝูงวัว
ทุกครั้งที่ต้อนวัวและควายกลับคอกลูกควายจะร้องหาแม่ตลอดเวลานะครับ
ก็เป็นที่น่าเวทนาน่าสงสารมากแหละ
ตนเองก็ได้แต่หวังว่าวันเวลาที่ผ่านพ้นจะทำให้ลูกควายคุ้นเคยกับแม่วัว
ลืมแม่ควายที่ตายไปได้นะครับ
ขณะที่คุณยอดชายทองศรีน้อยนักบริหารงานทั่วไป
ไฟฟ้าย่อยอำเภอปฐุมราชวงศาบอกว่า
ก็ได้รับรายงานอุบัติเหตุไฟฟ้ารัดวงจร
ช็อตควายแม่ลูกอ่อนตายนะครับแม่ลูกอ่อนตาย
จึงนำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้วก็เร่งแก้ปัญหา
เพื่อป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยนะครับ

สะท้อนความผูกพันชีวิตแม่ลูกควายถูกไหม
และอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของปัญหา
สายไฟไฟฟ้ารัดวงจรอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เจ้าของควายบอกว่าพยายามให้ลูกควายเขาเข้ากับแม่วัวต่างได้นะ

เขาก็พยายามเขาพยายามเดินตาม